ส่วนเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้าให้นะคะ

กรณีของน้องปอค่ะหญิงสาววัยสิบเก้าปีนะคะ
หายตัวไปจากบ้านวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่สุดท้ายเนี่ยถูกพบเป็นศพถูกฆาตกรรมและถูกเผานะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คือแฟนนุ่มค่ะ
แฟนนุ่มอายุสิบแปดปีนะคะแฟนนุ่มเนี่ยอ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
ก็เลยพลั้งมือฆ่าแฟนสาวจนตายแล้วก็นำร่างของแฟนสาวใส่รถกระบะไปเผานั่งยาง
นุ่มที่ก่อเหตุชื่อว่าในแม้วนะคะในแม้วเนี่ยมอบตัวกับตำรวจค่ะ
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นความหึงหวง
ทำคนเดียวเพราะว่าฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
ฝ่ายหญิงพยายามจะเลิกนี่ค่ะตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตามภาพที่เห็นอยู่คือภาพการทำแผนจุดที่บีบคอ
และจุดที่เผาศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะบรรยากาศที่บ้านของน้องปอ
นางสาวจุฬารัฐวัยสิบเก้าปีผู้เสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวญาติญาติรวมถึงชาวบ้านก็มาช่วยกันนะคะ
จัดเตรียมสถานที่นำกระดูกของน้องปอบรรจุใส่ในโรงศพ
เพื่อเตรียมสวดพระอภิษฐรรมในคืนแรก
พ่อของน้องปอค่ะจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณของลูกสาว
ให้รับรู้และไปสู่สุขติให้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะ
พ่อบอกว่าถึงแม้ว่าในใจพ่อจะเจ็บปวดเหลือเกิน
เนื่องจากว่านี่คือลูกสาวที่รักมากนะคะ
กลายเป็นว่ามาถูกแฟนนุ่มฆ่าเผานั่งยางอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อยากจะให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยค่ะ
ส่วนทางครอบครัวของฝั่งผู้ต้องหายังไม่ได้มาร่วมพิธีหรือว่าติดต่อมาเลยนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันด้วยค่ะ
ไปสุขสิทธิ์ ที่ดีที่ดีที่ชอบลูก พอสบายใจลูกรับรู้แล้วโดนไปถึงคืนพ่อบอกเลย ไม่ต้องห่วงพ่อของแม่ลูก จะให้ประหารชีวิตเลยถ้าทำได้แล้วไม่ จะปล่อยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะทำยังไงก็เลยแต่ พ่ออยากให้ประหารชีวิตมันเลย ประมาณลูกพ่อเหลือเกิน
ด้านนางชวีแม่ของน้องปอค่ะบอกว่าหลังจากนำกระดูกของน้องปอกลับมาที่บ้านแล้วนะคะ
ก็มีหลานสาวอายุสักสี่ห้าขวบได้บอกว่า
เหมือนเห็นร่างน้องปอมานั่งกินข้าวอยู่ที่หน้าโรงศพ
นี่ค่ะคือเด็กอายุแค่สามสี่ขวบพูดแบบนี้
คุณแม่ก็เลยบอกว่าคาดว่าลูกสาวถูกนำร่างไปเผาในป่าและทิ้งศพไปหลายวันกว่าจะเจอศพ
ก็ไม่แน่ใจว่าวิญญาณของลูกสาวมาหรือเปล่านะ
เพราะว่าอยู่ดีหลานก็พูดขึ้นมาเฉยเลย
ว่าเห็นน้องปอมานั่งอยู่ที่หน้าโรงศพมานั่งกินข้าวอะ
คุณแม่บอกว่า ในแม้วแฟนนุ่มเนี่ยนะคะ ไม่น่าจะก่อเหตุเพียงคนเดียว
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ทางเข้าไปจุดที่เผาศพลูกสาวแม่นะ
มันลึกมากนะมันซับซ้อนมากด้วย
ลูกสาวแม่ตัวสูงนะเป็นคนตัวใหญ่อะน้ำหนักหกสิบกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรได้
แม้วไม่น่าจะก่อเหตุเพียงคนเดียวนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่เห็นญาติของฝ่ายชายติดต่อมาเลย
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า แม่เนี่ยบอกให้ลูกสาวเลิกคบกับฝ่ายชาย
ขอย้ำตรงนี้ว่าไม่จริงนะ
แม่ไม่เคยไปยุ่งแล้วแม่ก็ไม่เคยไปเร่งรัดให้ฝ่ายชายมาสู่ขอหรืออะไร
ไม่ได้เห็นแก่เงินอะไรของฝ่ายชายเลยด้วย
แม่ก็เลยบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องคดีมากนะคะ
อยากจะให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับทางครอบครัวแม่ด้วย จิตใจจิตใจอยู่มันเป็นไปไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้หรอกแม่ว่า จะ ยางโอจะเผาคนทั้งคนนะ เดี๋ยวแค่กระดูกหน่อยเดียวนะ
มันทำคนเดียวไม่ได้หรอก เด็กแค่อายุสิบแปดจะคิดได้ถึงขนาดนั้นเลยหรือ อุ้มไม่ไหวหรอกมันจะลากแต่ไม่เห็นมีรอยลากเลยอะ แล้วก็
จะลากได้ไงมันจะอุ้มมันจะอุ้มไหวหรือ
น้ำหนักมันก็เยอะตัวเท่ากัน

ปอเขานั่นเขา ต้องทำงานเพราะว่าเขาต้องเป็นเสาหลักเลี้ยงหลาน
นี่นะคะแม่ของน้องปอบอกว่าไม่เชื่อว่าในแม้วแฟนหนุ่มวัยสิบแปดจะก่อเหตุคนเดียว
ปอหายไปยี่สิบหกกุมภาพันธ์ในแม้วบอกว่าก่อเหตุยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
คือฆ่าและเผาในวันเดียวกันเลย
ของน้องปอก็เลยบอกว่าคือเอาจริงตอนนี้ครอบครัวไม่อยากจะพูดถึงการเสียชีวิตของน้องปออีกนะคะ
คือเมื่อวานนะคะมีสื่อบางสำนักนำเสนอข่าวที่มันบิดเบือนข้อเท็จจริงในบางเรื่อง
ญาติก็ไม่อยากจะให้มันเป็นลักษณะแบบนั้นก็เลยไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเยอะ
ส่วนตัวยอมรับว่าผูกพันกับหลานสาวคนนี้มากนะคะคุณป้าบอก
พอมารู้ว่าหลานสาวเสียชีวิตเนี่ยนะตกใจจริง
วันนั้นเนี่ยจู่ไฟที่บ้านแล้วก็บ้านของน้องปอไฟดับพร้อมๆกันมันแปลกไหมล่ะคุณป้าบอก
หลังจากนั้นนะคะลูกสาวโทรมาบอกว่าเจอน้องปอแล้วนะ
แต่เจอแบบน้องปอเสียชีวิตไปแล้วป้าบอกป้าตัวสั่นเลยนะคะ ตกใจมาก
แล้วป้าก็เลยบอกว่าสงสัยน้องปอหลานสาวเนี่ยมาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้รู้ว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น
เพราะว่าอยู่ดีไฟดับสองบ้านเลยเนี่ยค่ะ จนถึงตอนนี้ป้าก็บอกว่า ป้าก็รู้สึกเหมือนแม่ของน้องปอ ครับ
รู้สึกว่าในแม้วเนี่ยไม่ได้ลงมือทำคนเดียวแน่
ไม่มาหรอกวันนั้นไฟดับสองครั้ง วันที่เขาอันที่เขาตำรวจโทรมาน่ะ วันนั้นคือวันไหนครับ ตอนนั้นคือยังไม่เจอศพ ยังไม่ไม่เจอศพทีแล้วก็ ตำรวจโทรมาว่าเจอศพแล้วน้องปอเสียชีวิต
แล้ว ก็เลยเราก็เลยบอกว่าปอเอ้ยซื้อเล่นเขาซื้อปอดิปอเอ้ยป้ารู้แล้วว่า ตอนนี้ป้ากระสันนะเนี่ยก็เลยแม่เขาก็เลยมาตามป้าบอกบอกป้าว่า
ครอบครัวจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพน้องปอสองคืนค่ะ
แล้วก็จะนำกระดูกของน้องปอไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดป่าอรัญญาวาส
วันพรุ่งนี้แม่ของน้องปอนและญาติพี่น้องจะไปสอบถามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้ก็ยังเงียบคุณผู้ชมไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ
เพราะว่าทุกคนก็เดินทางไปศาล
เพราะวันนี้ศาลพิจารณาส่งตัวเข้าสถานพินิจผู้ก่อเหตุอายุแค่สิบแปด
ทีมข่าวก็ไปที่จุดที่พบกระดูกของน้องปอ
คือเส้นทางจากบ้านผู้ก่อเหตุไปจนถึงจุดที่เจอกระดูกของน้องปอ
ห่างกันเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกกันว่า ร้องช้างตาย
แล้วก็ไปพบเครื่องเส้นเป็นกล้วยดิบเป็นกล้วยสุกหั่นเป็นแว่นนะคะ
ตรงจุดที่เผานั่งยางน้องปอเลยนะคะ
แล้วเส้นทางเข้าไปอะค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่เข้าไปจากปากทาง
วัดม่วงหอมระยะทาง สามสี่ กิโลได้เนี่ยนะคะ
ถนนนี่เป็นดินลูกรังสลับกับทางเกวียน
รถยนต์ทั่วไปเข้าลำบากนะคะทีมข่าวของเราบอกว่ามันลำบาก
เข้าไปลำบากมากคือถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ย
จะเข้าไปยากเลยล่ะสองข้างทางก็เป็นป่ายางไม่มีบ้านคนด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะในใยนามวงก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังอะนะ
บอกว่าจุดที่ผู้ก่อเหตุเอาศพไปเผาอำพลางคดีเนี่ย
จุดนี้เขาเรียกกันว่าร้องช้างตาย
ที่มาของชื่อนี้ก็คือมาจากสมัยก่อน
ช้างถูกยิงตรงนี้แล้วส่งเสียงร้อง
เขาก็เลยเรียกจุดนี้ว่าร้องช้างตาย
จุดเผานั่งยางอยู่ห่างจากถนนใหญ่เจ็ดกิโล
รัศมีรอบสามกิโลเมตรไม่มีบ้านคนเลยคุณผู้ชม
มีแค่ป่ายางพาราล้อมรอบนะคะคือเดิมเนี่ยจะเป็นไร่ข้าวโพด
นายใยก็เลยเชื่อว่าคนก่อเหตุต้องเป็นคนชำนาญพื้นที่
เพราะคนจะเข้าไปตรงนี้จุดที่พบกระดูกน้องปอเนี่ย
คือต้องเป็นคนในพื้นที่เท่านั้นนะคะไม่อย่างนั้นไม่รู้แน่นอน
เขาไง ถ้าทางตรงๆมันก็ไม่ถึงหรอก ด้วยทางที่มันค่อนข้างลำบากด้วย โมลำบากลำบาก คาดคิดไหมคะว่า
ถ้าไม่ดีไม่ดีจริงก็ไม่มีใครมาหรอก มันทางมันเปลี่ยว

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพลตำรวจรีธวัฒน์วงศ์สง่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกบอกว่า
ตำรวจได้มีการสอบสวนพยานนะคะได้คุยกับพ่อกับแม่กับญาติที่เกี่ยวข้อง
สืบสวนก็ออกหาข่าวเส้นทางที่ผู้ต้องหาให้การ
ก็ลองดูว่ามันเป็นไปตามคำให้การของผู้ต้องหาหรือเปล่า
ตำรวจเขาก็ต้องตรวจสอบย้อนไปดูด้วย ไปจนถึงจุดที่พบโครงกระดูก ครับ
ก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นด้วยมีคนเห็นผู้ต้องหาอยู่กับผู้ตายด้วย
คือตำรวจบอกว่าหลักฐานมันชัดนี่นะคะหลักฐานที่มีเหล่านี้มันชัดมาก
ตอนนี้สิ่งที่รอก็คือรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดนะคะ
เพื่อดูสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ต้องดูเรื่องของร่องรอยที่รถขนศพไป
ร่องรอยในที่เกิดเหตุก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม
เบื้องต้นจากพยานหลักฐานนะคะตำรวจบอกว่า เป็นการกระทำเพียงคนเดียว
ตำรวจเชื่อว่าน่าจะทำคนเดียว เพราะมันยังไม่มีหลักฐานอื่นใด ครับ
ที่จะเชื่อได้ว่ามีคนอื่นร่วมด้วยนะคะแต่ตำรวจบอกว่าถ้าทางญาติพี่น้อง
ของผู้เสียชีวิตยังติดใจสงสัยว่าก่อเหตุคนเดียวจริงไหม
ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะเดี๋ยวจะตรวจสอบให้เพิ่มเติม
ผู้ต้องหามามอบตัวค่ะก็เชื่อว่าญาติกดดันและกลัวความผิด
และด้วยความที่อายุสิบแปดอาจจะด้วยความที่อารมณ์ชั่ววูบยังเป็นเด็กอยู่
พยานหลักฐานที่ญาติผู้ตายเขาแจ้งความแล้วก็ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็มาอยู่กับผู้ต้องหา
ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยคงจำนวนด้วยหลักฐานนะคะก็เลยสุดท้ายก็ต้องไปมอบตัวนะคะ
เพราะหลักฐานทุกอย่างโอ้โหมันพุ่งไปที่ผู้ต้องหาคนนี้คนเดียวอะ
ก็เลยโดนกดดันหลายอย่างทั้งจากญาติผีน้องทั้งจากหลักฐานต่าง
สุดท้ายก็เลยต้องมอบตัวแล้วก็เลยต้องยอมรับผิดนะคะ ส่วนรถกระบะที่ขนศพ
เป็นรถของปู่ผู้ต้องหาค่ะก่อนหน้านี้เคยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเขาขับรถเป็นหรือยัง
อายุสิบแปดเนี่ยนะคะ เขาเคยขับอาจจะขับไม่คล่องแต่เคยขับรถคันนี้ ยางรถยนต์อยู่บนรถอยู่แล้วนะคะ
เอาไปเผาร่างของน้องปอผู้เสียชีวิตนะคะแต่ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จากพยานหลักฐานต่าง
มันสอดคล้องกันว่าผู้ต้องหาน่าจะลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
พลตำรวจรีชัยวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเดินทางไปตรวจจุดเกิดเหตุที่ผู้ต้องหานำร่างไปเผานะคะ
คือต้องหาหลักฐานเพิ่มต้องตรวจสอบความเป็นไปได้คือต้องเอาให้ชัดว่าก่อเหตุคนเดียวหรือมีคนอื่นร่วมในการก่อเหตุด้วย
เพื่อให้สิ้นสงสัยนะคะเพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังติดใจสงสัยในประเด็นนี้ค่ะ ครับ